แต่ว่าก่อนอื่นเลยวันนี้อย่างที่บอกไปเนี่ยก่อนที่เราจะไปดูความเชื่ออะไรเยอะแยะมากมาย
เราต้องทำใจให้สบายก่อน
และเราจะต้องใช้มือขวามือซ้ายประนมกัน
เจ้าแม่ใบตองเราก็นึกว่าจะมีสาระอะไร
มีสาระเดี๋ยวมีแน่นอนนะคะ
เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ

ไปเนี่ยค่ะวัดนันทวันค่ะ
อยู่ที่ตำบลสะพังลานอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีจ้า
ไอ้มาไปสุพรรณกันจ้า ไปจ้าไป

ประชาชนเขาก็มากันคับข้างเลยจ้าชาวบ้านก็ มากันมากมายจ้านะจ๊ะ เขาก็พร้อมใจกันเดินทางมากราบไหว้มาขอพรก็จะนำธูปเทียนดอกไม้พวงมาลัยมาไหว้ที่หน้าหลวงพ่อโตมหาลาภ อืม อืม
ซึ่งเป็นรูปหล่อพระสังกระจายเถระนะคะ
มีหน้าตักกว้างประมาณหกสิบนิ้วสูงแปดสิบนิ้ว
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็อยู่คู่กับวัดนี้มายาวนานช้านานแล้วครับชาวบ้านในระแวกนั้นเนี่ย
เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ที่มากราบไหว้ขอพรเนี่ยเขาบอกว่ามักจะได้โชคได้ลาบ
สมความปรารถนากันมานักต่อนักแล้วโดยเฉพาะช่วงไหนรู้ไหม ช่วงไหน
ช่วงแบบนี้ก่อนออกสลากินแบ่งรัฐบาลแบบนี้ชาวบ้านก็มักจะมากราบไหว้และก็มา
อะไรแบบนี้เพื่อไปขอเลขเด็ดอะไรอย่างนี้คุณป้าก็เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงไปแบบนี้นะคะ
ครับ อ่าดูค่ะคุณป้าคุณป้าได้แล้วหล่นแล้วนะคะ อ่า นี่หยิบขึ้นมาเป็น
เก็บคืนไปแล้วก็เขย่าใหม่

ใครมองไม่ชัดเอาบอกไปเลยหนึ่งเจ็ด
เฮ้ย มีเลขเหมือนกับข่าวเมื่อกี้เลยอะ

วายแต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเลขหนึ่งเจ็ดของคุณป้าเนี่ย

เพราะว่าไม่ได้ไปดูในใบเซียมซีว่ามันหมายความว่ายังไง
ชาวบ้านที่มากราบไหว้มาขอพร
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าหลวงพ่อโตมหาลาบเนี่ยนะคะ
อยู่คู่กับวัดนันทวันมายาวนานมาก

ก็เห็นพบเห็นหลวงพ่อประดิษฐานอยู่ในวัดแห่งนี้แล้ว
จนผ่านเจ้าอาวาสมาถึงสามรูปแล้วสามท่านแล้วนะคะ
ใครที่จะมากราบไหว้มาขอพร
ที่สาราหลวงพ่อโตมหาลาบนี้
มักจะถูกรางวัลกันเป็นประจำเลย

ซึ่งในครั้งนี้ชาวบ้านที่มาเขย่าเซียมซี
ก็ได้เลขติดไม้ติดมือกลับไป
ตัวบ้างสามตัวบ้าง
ซึ่งก็จะนำไปเสี่ยงโชคในวันแห่งความหวัง
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันค่ะ
ว่าจะถูกรางวัลกันหรือเปล่า
ดิฉันรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงเขย่าหล่นแล้วเก็บ
ทำไม เพราะว่ามันได้เลขตัวเดียว

แปลว่าเราจะได้เลขกลับไปถึงสามตัว

นี่คุณนี่ช่างคิดจริงเลยนะเจ้าแม่ใบตองนะ

เกิดจากความสงสัยเป็นคนช่างสังเกต

นี่มีประสบการณ์แล้วงวดก่อนเราเป็นยังไง
งวดก่อนแล้วก็โดนกิน
แต่ทีนี้น้องใบตองไม่เคยจะสิ้นความหวัง
ไม่สิ้นเพราะว่าเรายังมีงวดหน้าเสมอ
ฉันยังมีความหวัง

ฟังบ่อยฟังได้ตลอดเลยเพลงนี้
ถ้าร้องบ่อยมาเป็นขบวนเลยนะ
ไม่ร้องดีกว่าแต่ว่าอย่างที่บอกไป

จริงเราเข้าวัดไปทำบุญไปกราบไหว้
ไปขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตก็ได้ จะได้จิตใจสงบ อันนี้ดี เอาล่ะคุณผู้ชมครับไลน์ของเราวันนี้ ค่ะ

ฝันอะไรแล้วก็อยากจะให้เป็นจริง แน่นอนล่ะบอกว่าอยากถูกรางวัลที่หนึ่งอันนี้มาเยอะมาก ส่วน บางคนก็บอกว่าอยากให้คุณลูกเนี่ยเป็นนักฟุตบอล โอ้ดีนะครับยิ่งถ้าคุณลูกของคุณเนี่ยสามารถเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็โด่งดังได้นี่ไม่ต้องไปหวังพึ่งรางวัลที่หนึ่งเลยนะ ค่ะ จริง ค่ะ อ๋ อเป็นความใฝ่ฝัน
โอ้โหมีอาชีพการงานที่มั่นคงเลี้ยงดูคุณแม่ได้สบาย
สักครู่นี้บอกว่าฝันว่าอยากใส่สร้อยทองได้ใส่สร้อยทอง
อันนี้อาจจะมีความหมายก็ได้นะ
แล้วก็คุณเกดสิริชวีนวลนะคะบอกว่า
นี่คนนี้เขาจะไม่ฝันอยากได้รางวัลที่หนึ่งนะ
แต่เขาฝันว่าอยากได้รางวัลที่สอง
อยากได้รางวัลที่สอง แต่ขอถูกทุกงวดเลย เป็นคนมักน้อย ใช่ มีอีกนะคะ ฝันว่าอยากไปเที่ยวอังกฤษก็มี แล้วก็อีกหนึ่งท่านบอกว่าฝันว่าอยาก